คุณลุงตุ้มเนี่ยเขาเคยเป็นข่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ที่เป็นโรคเท้าแสนปมตั้งแต่กำเนิดใบหน้าผิดรูป
ช่วงนั้นมีข่าวเพราะว่าคุณลุงเองเนี่ยสแกนเราชนะไม่ผ่าน
เพราะใบหน้าท่านก็ผิดแปลกไปก็มีการนำเสนอข่าวไปครับ
แล้วก็มีคนโอนเงินไปช่วยลุงตุ้มกันเยอะก็มีเงินมีทองในการที่จะดูแลตัวเองต่อไป
แต่ว่าล่าสุดเราเพิ่งทราบข่าวว่าลุงตุ้มได้เสียชีวิตแล้วนะคุณผู้ชมครับนะฮะ
กรณีของคุณลุงตุ้มหรือว่าชื่อจริงนายนิมิตรสาตรินอายุหกสิบเจ็ด
ปีครับที่ป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมตั้งแต่เกิดร่างกายก็ย่ำแย่ตามเริ่มมองไม่เห็น
หูเองก็ไม่ได้ยินอยู่กับน้องสาวน้องสาวก็ทำมาหากินเลี้ยงกันไปหวังจะได้เงินจากโครงการเราชนะ

วันที่รอตรวจสอบสิทธิ์ในการจะใช้โครงการนั้นเลยวันที่สิบห้ามีนาคมเพราะคุณลุงเสียชีวิตแปดมีนาคมก่อนที่ลุงตุ้มเสียชีวิตป้าต้อบอกว่าอาการเนี่ยเริ่มหายใจไม่ค่อยออกเหนื่อยมีไข้อาเจียนญาติก็พากันนำไปส่งโรงพยาบาลตากสินตอนห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์รักษาตัวอยู่เก้าวันจนวันที่แปดมีนาคมลุงตุ้มปอดติดเชื้อไม่ทราบสาเหตุอาการทรุดหนักลง

ก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มเติมต่อไปหวังว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเนี่ยหวังจะว่าจะต่อเติมบ้านต่อเติมร้านทำมาหากินแล้วก็จะได้เอาเงินเนี่ยมาอยู่ให้คุณลุงเนี่ยได้ใช้จ่ายอยู่กันไปนานๆกับสองพี่น้องแต่สุดท้ายคุณลุงตุ้มก็จากไปเสียก่อน นะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศาสตรินด้วยนะครับ ครับ